เชื่อไหมว่ารักแท้มีอยู่จริง
คุณเชื่อมั่นไหมในรักทางไกลอืม
ผู้หญิงคนนี้เขาเชื่อแบบนั้นคุณผู้ชมว่ามันมีอยู่จริง
หนุ่มสวีเดนกับสาวไทยค่ะ
พบรักกันมาแชทคุยกันมานานกว่าสองปีเลย
รอคอยเวลาที่จะมาพบเจอกัน
ฟังแบบนี้แล้วแหมคิดว่าจะจบเหมือนนิยายรักใช่ไหมคะ
แต่สุดท้ายเรื่องนี้จบด้วยการตายจากกันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้ค่ะ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุชาวต่างชาติ
ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง
ตกลงไปในร่องริมถนนชนกับท่อคอนกรีต
เสียชีวิตขาดที่นะคะคุณผู้ชม
อยู่ที่บริเวณถนนสายสุวรรณภูมิบ้านดงใหม่หมู่เจ็ด
ตำบลทุ่งศรีเมืองเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุค่ะพบรถจักรยานยนต์
อนด้าสีแดงล้มคว่ำอยู่ริมถนน
ใกล้กันบริเวณร่องน้ำพบศพนายสเตฟานมัทเทียสค่ะ
อายุห้าสิบปีเป็นชาวสวีเดนนอนอยู่ในสภาพคอหัก
แล้วก็ต้นขาขวาเป็นแผลลึกชะกันค่ะเห็นกระดูกโผล่ออกมา
ทางด้านนางสาววีรนุษย์บุตรหินกองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แฟนของผู้ตายร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนใจจะขาดเลยค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอกับผู้ตายเนี่ยพบรักกันทางโซเชียล
ออนไลน์เหรอก่อนถูกต้องรักออนไลน์รักทางไกล
แต่เธอเชื่อว่ารักของเธอนั้นมีอยู่จริงติดต่อกันมาหาตลอดเลยนะคะ
แล้วก็อยากจะมาเจอกันสักครั้งคุยกันมานานแล้วอะ
รักกันแบบรู้แล้วมั่นใจแล้วว่าใช่คนนี้แน่นะฮะ
หลังจากนั้นค่ะผู้ตายหาเวลาลางานมาได้
ตั้งใจจะบินมาหาสาวไทยคนนี้ค่ะแฟนของเขาเนี่ย
บินมาเมืองไทยครั้งแรกห้าวันก่อน มาเจอหน้ากันเจอตัวกัน ครับ
รักกว่าเดิมอีกตกลงจะใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ
เธอก็เลยพาหนุ่มสวีเดนคนนี้กลับมาที่บ้านเกิดของเธอ
ก่อนเกิดเหตุหลังจากกินอาหารกลางวันด้วยกันแล้วค่ะ
ผู้ตายบอกว่าอยากจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บภาพบรรยากาศหน่อย

เธอก็เตือนแล้วนะบอกว่าขี่ให้ระมัดระวังนะ
เพราะว่าคุณพี่ก็ไม่ได้รู้ทาง
จนกระทั่งได้รับแจ้งมาว่าแฟนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ
ห่างจากหมู่บ้านของเธอประมาณหกกิโลเมตร
จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งคาดว่าผู้ตายไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง

ก็เลยทำให้รถนั้นเสียหลักตกลงไปในร่องริมถนน
กับปากท่อระบายน้ำจนเสียชีวิต
แล้วคือบอกว่าอะไรมันเจ็บปวดใจเพราะว่าคุยกันมาสองปี
บ่มเพาะความรักกันมาสองปี

อยู่ด้วยกันห้าวันสุดท้ายจากกันตลอดไปค่ะ